ภรรยารู้สึกไม่พอใจอยากกลับบ้านก่อน

แต่ว่าน่าจะรู้ อิทธิฤทธิ์ของสามีหรือเปล่า
ไม่แน่ใจใส่หมวกกันน็อกป้องกันไว้นะคะ

วิจารณ์ว่าเรื่องในบ้านแม้จะเป็นเรื่องในบ้าน
แต่อย่ารุนแรงขนาดนี้เลยนะคะ

ก็บอกว่าหิวนอนหิวนอน เออแล้วแต่ไงแล้วแต่มึงไง อืม เปิดฉากเดียวเท่านั้นแหละกลับมาอีกหลายกระสุน กระสุนมือโอ้โห เสียงดัง
เสียงดัง ป้าบดังมาก และที่เหลือก็นี่แหละค่ะเซ็นเซอร์ล้วน มือ นะคะ
ใช่ค่ะต้องตี๊ดรัวเลยทีเดียวนะคะ
นี่เป็นภาพวินาทีที่หญิงสาวสวมหมวกกันน็อกยืนเท้าเอว
มีปากเสียงกับสามีในโต๊ะสนุกแห่งหนึ่งก่อนจะตบฉาดเข้าให้
ขณะที่ฝ่ายชายเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยการชกเข้าใส่แล้วก็ดันฝ่ายหญิงจนล้มลงค่ะ
มีคนไปช่วยแยกแต่ก็ไม่ไหวนะคะแยกเสร็จตาม
ไปทะเลาะกันต่อที่หน้าร้านอีก ครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราสอบถามเรื่องนี้ไปยังคุณกิ๊กเจ้าของคลิปค่ะ
บอกว่าเหตุเกิดวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ชายหนุ่มไปตีสนุกเกอร์ในร้านได้เพียงแค่สองเกม
แต่ว่าภรรยาอยากจะกลับบ้านก็เลยเกิดการโต้เถียงกัน
ฝ่ายชายบอกขออีกไม้หนึ่งขออีกเกมหนึ่ง

ฝ่ายหญิงไม่เอาแล้วอยากกลับบ้าน จะกลับ
ฝ่ายชายเลยบอกว่าก็แล้วแต่
นะ ไม่ยอมปุ๊บก็เลยลงไม้ลงมือ ที่ได้ยินไป ก็บอกว่าแล้วแต่ไง

เออนะคะ เราพอร์ตไว้อย่างนี้พอเนอะ
จะได้ไม่ต้องเห็น วนไปค่ะแล้วรู้สึกละเหี่ยใจเหมือนกันนะคะก็
นี่แหละเกิดเรื่องขึ้นซัดกันไปหลายหมัดเลยทีเดียวนะคะ
ทำให้คนในร้านก็พยายามไปช่วยห้ามปราม
คลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่โดยเพจดังพร้อมข้อความ
ขออีกเกมหนึ่งเมียเฮดการ์ดผัวต่อยกลับ
มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเชิงปัญหาครอบครัว
มีการใช้ความรุนแรงโดยสามีภรรยา
ซึ่งก็บอกว่าควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ใจเย็นค่อยพูดค่อยจา
อย่าถึงขั้นลงไม้ลงมือกันแบบนี้เลยนะคะ
ที่เราได้ดูก็ทำให้เราสะเทือนใจแล้วก็รู้สึกว่าเอออย่าอย่าให้เกิด